คุณผู้ชมข่าวแรกวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลนะ
เราพยายามตั้งกาดกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
แต่มีคนบางคนบางกลุ่มพยายามทลายกาดของเรา
มีการไปโพสต์คลิปว่าสามารถนำคนลักลอบข้ามแดนมาได้
นี่เขาโพสต์ว่าคนไทยในปลอยเป็ดยุคโควิดสิบเก้า
นะเช่นเขาโพสต์นะเข้าออกรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องทักเจ๊เพชรปลอยเป็ดค่ะไม่ต้องวิ่งกลางป่าไม่ต้องลุยน้ำ

อ๋อ นี่คนทักไปตึมเลยนะ ทุกสอนอเลยค่ะ ใช่
คือเจ๊เพชรนะเราไปหามาว่าเจ๊เพชรคือใคร
คือเขาชวนให้คนไปใช้บริการที่ลักลอบพาข้ามแดนมาฝั่งไทยนี่แหละ
ตามข้อความที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนี่โพสต์เพียงหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
บอกว่าจริงตอนนี้ในประเทศไทยผู้ติดเชื้อของเราไม่มีมาสี่สิบหกวันแล้ว
แล้วก็มีคนเข้าออกประเทศทางสนามบินก็มีการกักตัวสิบสี่วัน
ทำให้เรายังคงต้องตั้งกาดสถานการณ์กันอยู่

เพราะบ้านเรามันมีรูร่วงไงตอนนี้
มันมีช่องทางเข้าประเทศทางช่องทางธรรมชาติอยู่
ในการเดินลุยน้ำลุยคนมาบ้าง
บางทีเจ้าหน้าที่จัดการกับคนกลุ่มนี้ไม่ไหวหรอก
แต่สำหรับอันนี้นั่งรถมาแบบสบายใจเลย

เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่เอาคนติดเชื้อเข้ามา
ระบาดในประเทศไทยรอบที่สองก็ได้
คือคนที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์ค่ะเนี่ยฮะพาคนเข้ามานะฮะ
ชอบนะการที่เขาโพสต์โปรโมทตัวเอง

ก็มีการคุยกันกับผู้แจ้งบ่อแสรายหนึ่งที่เขาส่งเรื่องนี้มา
ก็บอกว่าได้รับการบอกเล่าจากเพื่อน
ไม่ได้มีแค่เจ๊เพชรเท่านั้นนะที่ทำแบบนี้
เขาย้ำว่ามีข้าราชการบางตำแหน่งใช้รถยนต์ส่วนตัวที่เป็นรถประจำตำแหน่งเนี่ย

คิดราคา สี่พัน ห้าพัน บ้างอะไรแบบนี้
อันนี้หน่วยงานต้องตรวจสอบเลยนะคะใช้ของหลวง
ซึ่งคนที่ยอมเสียเงินเพราะว่าไม่อยากกักตัวสิบสี่วัน

หลังจากที่ข้ามพรมแดนมาแล้วก็เลยใช้วิธีการแบบนี้
ทำให้ตอนนี้ชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์เยอะ
แล้วก็เร่งล่าตัวมาดำเนินคดีทั้งเจ๊เพชร
คนที่ว่าเอารถประจำตำแหน่งไปรับอะไรเข้ามาผิดกฎหมายเนี่ย
เพราะเราไม่อยากให้มีการระบาดของโควิดระลอกที่สองนั่นเอง